คุณผู้ชมค่ะสตาร์ทมาแบบนี้ก็พูดเลยละกัน
สมกับเป็นวันหมานวันมงวันของคนโค้งสุดท้าย

น้องธัญญาอาสยามนะพาเชอรี่บุกชมห้องพระที่บ้านค่ะ
เบื้องหลังความปังของสายมูนะ

งานนี้ใครตาดีรอลุ้นไปพร้อมกันค่ะ
เพราะว่าความมูขนาดแท้คุณผู้ชมสำหรับลูกทุ่งสาวคนสวย
ฉายาลูกทุ่งสาวพญานาคลูกสาวพญานาคอย่างน้องธัญญา
งานนี้ไม่ได้มาเล่นก็พาเชอรี่ไปชมห้องพระที่บ้าน
เรื่องหลังความปังทั้งก่อนทั้งหลังขึ้นเวทีน้องบอกก็ไหว้ตรงนี้ค่ะ
มีที่มาที่ไปจากการกราบไหว้ขอพรบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแก่บรมครูแห่งศิลปินนะคะที่น้องธัญญาเนี่ยเคารพนับถือเป็นอย่างสูง
น้องบอกว่ากราบไหว้มาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนักเรียนนาตสินเนี่ยองค์นี้เลยพ่อแก่นะคะ
รวมไปถึงองค์พ่อพระพิคเนธนะคะก็ไหว้เช้าไหว้เย็นเหมือนกันนะคะ
แล้วก็นี่ที่สำคัญน้องบอกองค์พ่อปู่แม่ย่าพญานาค
ธัญญาเนี่ยนะขอยกเลยให้เป็นเสมือนพ่อแม่ที่ประทานพรให้เธอเสมอค่ะ
ทุกวันนี้ขึ้นเวทีหนูก็จะระลึกถึงพ่อแก่องค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็องค์ปู่พญานาค
เรียกได้ว่าเหมือนเป็นเหมือนเป็นพ่อกับแม่เราเลยเวลามีอะไรเราก็จะแบบว่า
ปู่จ๋าย่าจ๋าตลอดเวลามีเรื่องไม่สบายใจเวลามีเรื่องทุกข์ร้อนใจ
ก็จะเหมือนแบบเหมือนเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง
เรื่องความรักเนี่ยไม่อยากให้ไปไม่อยากให้ไปเดือดร้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หนูเป็นเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ก็
ถูกนะ อย่างที่น้องธัญญาบอกคุณผู้ชมขาว่าจะขอเป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเท่านั้น
เราก็มาบ้านลูกสาวพญานาคทั้งทีเนาะ
ก็เลยของงัดของดีเป็นทูบมงคลค่ะได้มาจากศาลปู่อือลือจังหวัดบึงกาล
น้องก็เลยจุดขอเลขเด็ดเอามาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐเลย
ต่อหน้าพ่อปู่แม่ย่าพญานาคหน้าบ้านเนี่ยนะฮะก็จุดกันตรงนี้แหละ
งานนี้คุณผู้ชมว่าก็ว่าไปขนลุกอยู่นะลุ้นอยู่นานสองนาน
เนี่ยรอตั้งนานเลขทูปปรากฏพี่แจ๊คมันขึ้นมาสองตัว
จริงมันต้องมีสามตัวถูกไหมเออ มันเห็นหัวอยู่
ตัวนี่แหละพยายามลุ้นอยู่นะน้องธัญญาว่าน่าจะเป็นแปดหรือเปล่าพี่
แบบนี้น้องธัญญาบอกเลยพ่อปู่แกให้แค่สองเลข
เออนะคะต้องให้คุณผู้ชมช่วยกันเดาหน่อยละกันว่า
เลขสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเลขอะไรบางคนก็บอกว่าสองสี่แปดหรือเปล่า
หรือจะเป็นสองสี่เก้าเอ๊ะหรือจะเป็นสองสี่สามก็เป็นได้

ก็จดทั้งหมดนั่นแหละ ชอบเลขอะไรก็จดทั้งหมดนั่นแหละ
ถ้าเชื่อจากเชอรี่อะสองสี่อะไรดี สองสี่แปดสองสี่แปดธัญญาบอก

เออนะคะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนละกันนะคะ
ตาดีได้ตาร้ายเสียจริงคุณผู้ชม
แต่ว่าขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันนะ